ก็คือเนื้อแดดเดียวที่อุดรธานี
คืออย่างนี้ปวดท้องฉี่

คือไปไหว้คือจะไปปัสสาวะ

วันถัดมาครับคุณผู้ชมครับ

ผ่านตั้งแต่หน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าก็ไม่รู้

เขาเชื่อว่าพญานาคมาให้โชคเขาครับ

โรเลตแคปติว่าคันนี้แหละสีดำ

จากกระจกหน้าแล้วก็กระจกหลัง

คือขายส่งเนื้อแดดกับปลาส้ม

ห่างจากบ้านไปแค่สองร้อยเมตรนะครับ

ก็คือวันแรกที่เขาเอาควายไปเลี้ยงเนี่ยนะ
เขาก็ไหว้รูปปั้นพญานาคเพื่อขออนุญาตปัสสาวะนะครับ แล้วต่อมาวันที่สองนะครับ
ควายไปเลี้ยงเหมือนเดิมแล้วก็ไปปัสสาวะตรงจุดเดิมแต่วันที่สองไม่ได้ขออนุญาตแล้วคิดว่าคงไม่เป็นอะไรขอแล้ววันแรกนะฮะ

ควายก็ยังไม่ได้ลงไปแช่

ควายมันรีบขึ้นมาเองโดยไม่ทราบสาเหตุเลย

้อนควายกลับบ้านตามปกติครับ
กระทั่งเมื่อเช้าวานนี้ช่างที่มาต่อเติมบ้านก็เดินมาบอกว่า
พี่มีรอยอะไรก็ไม่รู้นะ
อยู่ที่รถพี่เนี่ยคล้ายลอยพญานาคเอาละสิเอาละสินะฮะเลื้อยอยู่บนรถยนต์เนี่ย
ออกมาดูเอ้ามันเลื้อยจริงนะมันลอยเลื้อยจริงเนี่ย เนี่ยฮะ ม้วนไปม้วนมาขดไปขดมา ค่ะ
เขามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ารอยพญานาคแน่

เพื่อขอโชคลาภต่อไปนะครับ

ทั้งทะเบียนรถของเขาเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว